ใช่ค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูที่หัวหินที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะ

ก็มีคนลงทะเบียนไว้แล้วก็มาฉีดวัคซีน
เขาบอกว่าจุดนี้เนี่ยนะคนมาฉีดเนี่ย สองพันห้าร้อย กว่าคนเลยค่ะ

เดี๋ยวไปติดตามการรายงานจากคุณนฤทธิบุญนิ่ม
รายงานมาจากโรงพยาบาลหัวหินประจวบคิริขันธ์ค่ะ

ที่โรงพยาบาลหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บ้างนะครับ
วันนี้มีประชาชนนะครับทยอยเดินทางกันมา
เพื่อเข้ารับวัคซีนโควิด สิบเก้า กันอย่างต่อเนื่อง

โดยทางโรงพยาบาลนะครับเปิดให้ฉีดวัคซีนตั้งแต่แปดโมงเช้าวันนี้นะครับ

ได้มีการประกาศให้โรงพยาบาลทั่วประเทศ
ได้ฉีดวัคซีนครั้งใหญ่ ทั่วประเทศวันนี้นะครับ

โดยผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนวันนี้นะครับ

มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ
และก็กลุ่มผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรังนะครับ
ซึ่งทุกคนที่ลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อม
สำหรับโรงพยาบาลหัวหินนะครับ
วันนี้มีผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนทั้งหมด สองพันห้าร้อยสิบสี่ คนด้วยกันครับ
ซึ่งบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้านะครับ
คือบรรยากาศบริเวณชั้นเก้าอาคารส้มของโรงพยาบาลหัวหินนะครับ

คือ จุดที่ให้ประชาชนนะครับรับวัคซีนเช่นกัน
ก็คือตึกสีเหลืองหรืออาคารเฉลิมพระเกียรติของโรงพยาบาลนะครับ
โดยจะแบ่งผู้รับวัคซีนนะครับตามลำดับคิว
โดยตั้งแต่คิวที่ หนึ่ง ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ
จะรับวัคซีนที่ตึกส้มตึกนี้นะครับ
ส่วนคิวที่ หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ
จะรับวัคซีนที่ตึกสีเหลืองอาคารเฉลิมพระเกียรติครับ
สำหรับคำแนะนำในการเตรียมความพร้อม
ให้ปฏิบัติตัวตามปกตินะครับ

งดออกกำลังกายหนักหรือยกของหนักในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนะครับ
หากป่วยหรือไม่สบายท้องร่วงท้องเสีย
ควรเลื่อนนัดการฉีดวัคซีนเพื่อรักษาตัวให้ดีก่อนนะครับ

งดชากาแฟเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนและแอลกอฮอล์นะครับ
โดยเลือกฉีดวัคซีนกับแขนข้างที่ไม่ถนัดนะครับ
หากมีโรคประจำตัวมียาประจำตัวที่ต้องทานนะครับ
มีประวัติแพ้ยาแพ้วัคซีนนะครับ
ควรแจ้งและปรึกษาแพทย์ก่อนได้รับการฉีดวัคซีนนะครับ
โดยบรรยากาศล่าสุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ
คือบรรยากาศที่ประชาชนได้รับวัคซีนเสร็จแล้วนะครับ
ก็จะมานั่งรอกันบริเวณตรงนี้นะครับ
มีการรักษาระยะห่างนั่งกันนะครับ
โดยมีการนั่งรอทั้งหมด สามสิบ นาทีด้วยกันเพื่อสังเกตอาการนะครับ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะเรียกขานชื่อนะครับ

หากความดันปกตินะครับก็สามารถกลับบ้านได้ทันที
แต่ถ้าเกิดว่าใครมีอาการผิดปกตินะครับ
ก็สามารถที่จะไปทางจุดปฐมพยาบาลได้ตลอดนะครับ
และนี่คือบรรยากาศล่าสุดทั้งหมดนะครับ
ที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ผมนฤทธิ์บุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสด